ดูอดีตนายกแล้วอดีตนายกอีกคนนึงแล้วกันค่ะ
ลุงตู่ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่ายังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่

คิดถึงจึงมาหาเห็นไหมคะ
น้องแด๊กน้องแด๊กหาพี่ตู
คุณธนกรวังบุญคงชนะนั่นเองค่ะโพสต์ภาพนี้

ใช่แล้วก็ขนาดไม่ได้เจอเป็นเดือนนี่ไลน์คุยกันทุกวันนะคุณ
แต่ว่าด้วยความคิดถึงไงเลยมาหาพลเอกประยุทธ์
อาจจะด้วยลุคสบายด้วยเหรอไหม
เสื้อเชิดแขนสั้นกางเกงขายาวอยู่บ้านแบบนี้
ค่ะ แล้วก็ในข้อความโพสต์ของนายธนกรนะคะ

ผมไม่ได้เจอลุงตู่มานานนับเดือน

ท่านสดชื่นมากสุขภาพดีขึ้นมาก
แล้วก็ยังถามถึงทุกคนที่เคยทำงานร่วมกันมา
วันนี้ลุงตู่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวการเมืองแล้ว
แต่ยังเป็นห่วงบ้านเมืองในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
ท่านยังฝากความห่วงใยฝากความคิดถึง
ฝากความปรารถนาดีมายังพี่น้องคนไทยทุกคนครับ
ท่านก็บอกว่าได้ดูบ้างผมบอกว่ามีแต่คนคิดถึงท่าน
ผลงานท่านถูกนำออกมาโพสต์เต็มไปหมด
ไม่ถูกด้อยค่าเหมือนสมัยตอนเป็นนายกเลย
ท่านก็ถามว่าเป็นเพราะอะไร

ผมชวนท่านไปไหว้พระพักผ่อนต่างจังหวัดบ้าง
ท่านบอกว่าช่วงนี้ขอให้เวลากับครอบครัวก่อน

ปลขอทำความเข้าใจท้ายสุดครับ
วันนี้ลุงตู่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้ว
ผมก็ไปเยี่ยมเยี่ยนลุงตู่ตามปกติ
ในฐานะคนที่ผมเคารพรักนะครับ

นี่แหละคนก็ไปคอมเมนต์ในโพสต์
ของคุณธนกรนะคนที่เป็นแฟนคลับของลุงตู่
ก็บอกว่าคิดถึงรักคิดถึงเสมอ
ดูแลสุขภาพให้ดีนี่ค่ะ